รบกวนคุณหมอแล้วก็เชฟนะคะ แนะนำอาหารที่เป็นอาหารเอเชีย
อาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นที่ไม่อ้วนไขมันต่ำแล้วก็ถูกตามหลักโภชนาการ
มันก็มีอาหารที่ง่ายพอๆกับอาหารไมโครเวฟอยู่นั่นก็คือสลัดครับ ค่ะ
เราจะกระโดดกันบนสิ่งสิ่งนี้ครับ